คุณผู้ชมคะเหตุการณ์นี้เนี่ยเพื่อนบ้านก็ภาวะเหมือนกันคิดดูสินอนหลับอยู่ดีตีหนึ่ง
บ้านฝั่งตรงข้ามมีเสียงเป็นเสียงกรีดร้อง
แล้วก็ดังอยู่สักประมาณนาทีนึงเสียงกรีดร้องนั้นเป็นเสียงกรีดร้องของผู้หญิง
เดี๋ยวจะให้ดูนะเราจะวงภาพให้เห็นด้วย
ว่านอกจากเสียงกรีดร้องที่ได้ยินมันเหมือนกับมีอะไรเคลื่อนไหวอยู่ที่บ้านฝั่งตรงข้าม
ถามคุณผู้ชมแบบนี้เดี๋ยวถ้านอนอยู่ใช่ คือเสียง
เสียงมันน่ากลัวมากอะ ใช่ค่ะแล้วเรามองไปเนี่ย
ไม่รู้ว่าบ้านตรงข้ามมันเกิดเหตุร้ายหรือเปล่า

นี่ไงใครเป็นอะไรหรือเปล่าโดนทำร้ายหรือเปล่า

อันนี้คือเท่าที่จับใจความได้นะ
ที่เราทำทรัพย์เนี่ยพยายามพยายามฟังเสียงมันออกมาเป็นประมาณนี้ค่ะ

ต้องหาคำตอบแหละว่าบ้านตรงข้ามมันเกิดอะไรขึ้น
เพราะว่าบ้านตรงข้ามมีคุณป้าอยู่กับลูกสาว
นี่ค่ะเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่บ้านในอำเภอเฉลิมพระเกียรติที่จังหวัดสระบุรีค่ะ
ใจเย็นนะบางคนขนลุกรูปแขนตัวเองแล้วค่อยฟังก่อนละกัน
เราไปคุยกับคนที่ถ่ายคลิปคือคุณรุ้งทอง
เหตุการณ์มันเกิดขึ้นเมื่อวันพระ
วันพระที่ผ่านมา ยี่สิบสอง เข้า ยี่สิบสาม เนี่ยนะคุณผู้ชม
ตอนนั้นตัวคุณรุ้งทองเองตื่นมาเข้าห้องน้ำได้ยินเสียงกรีดร้องแบบนี้
ก็เลยมาดูตรงหน้าบ้านว่าเฮ้ยมันเกิดอะไรขึ้น

สิ่งที่เห็นคือคุณป้าที่อยู่บ้านตรงข้ามน่ะร้อง

ตกใจมากเลยเพราะอะไรรู้ไหมลูกสาวก้มกราบแม่อยู่
แล้วแม่ก็นอนอยู่แบบนี้สักพักหนึ่งป้าก็เงียบไป
เอามันเกิดอะไรขึ้นล่ะเราก็เลยไปสอบถามลูกสาวของป้าละกัน
ป้าบอกว่าแม่เหมือนกับโดนโดนโดนผีเข้าอะ
แล้วอาการแบบนี้นะมันเกิดมาจากที่แม่ไปรับขันห้ามา
วันสองวันก่อนหน้าแล้วทีนี้เหมือนกับว่าลูกสาวเลยจุดทูบ
บอกกล่าวบอกว่าเดี๋ยวจะทำบุญจะอุทิศส่วนกุศลไปให้
เพราะว่าที่ผ่านมาเอาจริงนะลูกสาวบอกว่าแม่ก็เคยมีโชคมีลาบ
ถูกรางวัลบ่อยครับเออแล้วพอมีการจุดทูปบอกว่าจะไปทำบุญ
ทิศส่วนกุศลไปให้เนี่ยสักพักหนึ่งคุณแม่ก็หมดแรง
หมดแรงล้มลงกับพื้นแล้วตัวแม่เองจำไม่ได้ด้วยซ้ำว่าเกิดอาการ
เกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นแม่จำไม่ได้ว่าตัวเองกรีดร้องอะค่ะ
เดี๋ยวฟังลูกสาวเล่าหน่อยละกันนะคะ
เสียงดังมากแบบน่ากลัวมากค่ะ สรุปว่าเขาเป็นอะไรครับ ลูกเขาก็บอกว่าแม่บอกว่า
เหมือนผีจะเข้าค่ะเพราะว่าวันที่ร้องอะเป็นวันพระใหญ่หนูก็เพิ่งรู้วันที่ลูกเขาบอก

คุณผู้ชมขออภัยค่ะอันนี้คือเป็นคุณรุ้งทองนะ
เพื่อนบ้านที่เขาถ่ายคลิปเอาไว้แล้วก็ได้ยินเสียงกรีดร้อง
เพราะว่าลูกสาวป้าเนี่ยนะเขาบอกว่าจริงบ้านหลังนี้เป็นบ้านของคุณตา
ก่อนที่คุณแม่กับเธอจะย้ายเข้ามาอยู่
แล้วปรากฏว่าคุณยายเสียชีวิต
ทีนี้ตัวแม่เองเคยเหมือนกับจุดทูปขอไง

เลยเกิดเหตุการณ์แบบนี้นี่ไงใช่

ตัวคุณป้าเนี่ยก็ไปทำบุญที่นครสวรรค์นะ

เพราะว่าที่แรกจะคุยเพิ่มเติมกับคุณป้ากับลูกสาว
ปรากฏว่าไม่เจอลูกสาวก็ไปทำงานไม่อยู่บ้านค่ะ
แต่หน้าบ้านหน้าบ้านนี้นะคะที่ลงไปดูเนี่ยรู้สึกว่าจะมีเหมือนกับพญานาค

อันนี้คือสิ่งที่นักข่าวของเราลงพื้นที่แล้วก็ไปดูมา
แต่เสียงคุณป้าเขาหลอนเหมือนกันนะ